เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปที่นครศรีธรรมราชหน่อยค่ะ
ชาวบ้านที่เขาอยู่แถวหาดหัวไซเนี่ยเขาบอกว่า
ปัญหานี้นะคุณมันเรื้อรังมาเป็นสิบปีแล้ว

สีดำนั่นน่ะมันเป็นก้อนน้ำมันคุณ
ที่มันถูกซัดมาแล้วก็มาเกยอยู่ที่หาดแบบนี้

ถือว่าเป็นวันที่สี่แล้วที่มีต่อเนื่องกัน

เต่าในทะเลซึ่งเป็นสัตว์อนุรักษ์ก็ตายไป
เนี่ยแล้วมันมีผลกระทบต่อระบบนิเวศไง
ชาวบ้านเขาบอกว่าเอาจริงอยากรู้อยากรู้อยู่สองอย่าง
คือหนึ่งต้นตอมันมาจากไหนสอง

เพราะว่าปัญหานี้มันมีมาเป็นสิบปีแล้วนะคะ
ชายหาดในท้องที่หมู่สามที่ตำบลที่อำเภอหัวไซ

ก็เต็มไปด้วยก้อนน้ำมันแล้วเยอะมากค่ะคุณผู้ชม
พอก้อนน้ำมันเหล่านี้นะมันโดนแสงแดดร้อน

ละลายก็ไปเป็นน้ำมันข้นเหนียวสีดำเนี่ย
แล้วก็ซึมลงไปในทรายแบบนี้เนี่ยดูสิ
ลักษณะของมันเนี่ยนะคะคือคลื่นก็ยังซัดมาซัดมาเกยหาดแบบต่อเนื่อง
แล้วระยะทางยาวหลายกิโลเลยค่ะ
ชาวบ้านเขาบอกว่าก้อนน้ำมันเริ่มถูกซัดเข้าหาฝั่งเมื่อสามวันก่อน

และแต่ละวันมันก็จะเพิ่มปริมาณมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น
ชาวบ้านเขาบอกว่าเดาได้เลยน่าจะเป็นแบบนี้อีกประมาณสักกว่าหนึ่งอาทิตย์

ชาวประมงในย่านนี้เนี่ยเขาบอกบอกว่า
ชาวบ้านที่อยู่ริมหาดเนี่ยพื้นที่ตรงนี้เนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าเหมือนกับถูกทอดทิ้งไร้การเหลวแล
ปัญหาแบบนี้มันมีมาเป็นประจำทุกปี
พอเป็นข่าวเนี่ยนะเจ้าหน้าที่ก็จะมาเก็บตัวอย่าง
เดี๋ยวจะเอาไปตรวจสอบที่มาของก้อนน้ำมัน
หลังจากนั้นตรวจสอบนานเหลือเกิน
ชาวบ้านเขาบอกเพราะว่าเรื่องเนี่ยมันเงียบไปเหมือนเดิมค่ะ
แล้วชาวบ้านเขาเจอมาแบบนี้เป็นสิบปีแล้ว
ไม่เคยได้รับคำตอบเลยว่าไอ้ก้อนน้ำมันเนี่ยมันมาจากไหน

ซึ่งชาวบ้านเขาบอกว่าถ้าเกิดคิดเองนะ
น่าจะนะเป็นน้ำมันที่มาจากสองทาง
ทางแรกคืออาจจะมาจากแท่นขุดเจาะหรือเปล่า
กับสองอาจจะเป็นน้ำมันที่มาจากเรือเดินสมุดขนาดใหญ่หรือเปล่า
มันมาจากฝีมือของคนแน่อันนี้คือสิ่งที่ชาวบ้านเขาบอก
นอกจากนั้นเนี่ยนะคะชาวบ้านเขาบอกว่า
สิ่งที่มันตามมาจากก้อนน้ำมันพอมาเกยหาดแล้ว
โดนความร้อนมันก็หลอมละลายแบบนี้เนี่ย
สัตว์ทะเลค่ะหมึกเอยปลาเอยโดนคลื่นซัดมาแล้วก็มาตาย
เต็มแนวชายหาดวันนี้เจอเต่าตะหนุตายด้วยนะ
โดนคลื่นซัดมาเนี่ยดูสิคุณผู้ชมโอ้โห
เห็นภาพนี้แล้วมันสะเทือนใจเหมือนกันนะคะ
อาสาสมัครเครือข่ายช่วยเหลือสัตว์ทะเลหายาก
เขาก็เก็บซากเอาไว้เพื่อส่งมอบ
กับศูนย์วิจัยทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งอ่าวไทยตอนกลางชุมพรเนี่ย
มารับซากเต่าตะหนุไปวิจัยแล้วก็หาสาเหตุการตายต่อไป
แต่ชาวบ้านเขาบอกว่าเท่าที่ดูแล้วเนี่ยน่าจะมีสาเหตุส่วนหนึ่งมาจากก้อนน้ำมันเหล่านี้

ยังไงก็ตามอยากให้หาคำตอบให้ชาวบ้านเขาหน่อยนะ